ยังอยู่กันที่ประเด็นความหึงหวงของสามีภรรยา
เหตุการณ์นี้เนี่ยสามีสุดทนเพราะว่าเห็นภาพบาดตา
ขณะที่ภรรยาแอบพาชายชู้ย่องเข้าห้องนอนค่ะ
เลยคว้าปืนยิงบาดเจ็บทั้งคู่นะคะ
ก่อนจะเดินออกมานั่งรอมอบตัวกับตำรวจ

ค่ะ บ่ายวันที่ห้าสิงหาคมนายอานนท์อายุห้าสิบเอ็ดปี
ผู้เป็นสามีเห็นภาพบาดตาภรรยาอยู่กับชายอื่นในห้องนอน
และพยายามหนีเข้าไปหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้า
บันดาลโทษะชักปืนขึ้นมายิงใส่นายมดารีหรือนายจี้
และกระสุนเฉียดไปถูกนางสาวสิริธรหรือเจ๊จิ๋มภรรยาได้รับบาดเจ็บ
โดยหลังจากเกิดเหตุนายอานนท์ได้ตั้งสติโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
นายอานนท์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุขณะขายของอยู่หน้าร้าน
มีลูกค้ามาเติมเงินโทรศัพท์จึงเดินไปเรียกภรรยาในห้องนอน
แต่ภรรยากลับไม่ตอบรับไม่ยอมเปิดประตูให้จึงตัดสินใจพังประตูเข้าไป
ก่อนพบพาดบาดตาภรรยาอยู่กับชายอื่นและก่อเหตุยิงดังกล่าวขึ้น
แต่อ้างว่าเป็นเพียงปืนลั่นเท่านั้นไม่ได้ตั้งใจยิง
เพราะตอนนั้นทั้งแค้นและเสียใจที่ภรรยาหยามเกียรติตน
สอบถามชาวบ้านในพื้นที่บอกว่านายจี้เป็นคนใต้
ย้ายมาทำงานได้ไม่นานโดยชาวบ้านของเจ๊จิ๋มอยู่
ไม่คิดว่าเจ้านายกับลูกน้องจะมีความสัมพันธ์กัน
คาดว่าเป็นเพราะนายจี้ไปนั่งดื่มเหล้าข้างร้านชำบ่อยครั้ง

ในขณะที่นายอานนท์ผู้เป็นสามีเป็นคนดีเป็นที่รักของชาวบ้าน
เชื่อใจภรรยาจึงไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดเรื่องราวเช่นนี้ขึ้น
ความสุขดีอะก็ไม่มีทะเลาะกันอะไรกัน เขาก็ไปซื้อของบ้านเขา
เขาก็อยู่ตามปกติ คุยกันอะไรกันตามปกติ เขาไม่มีการทะเลาะอะไรกันเขาก็มาซื้อของมากินเหล้าข้างบ้านเขาอะ ข้างบ้านเขากินทุกวันเขามาทุกวัน กับเพื่อนๆเขา ใช่เขาเจอกันแต่ว่าเขามากินเหล้าเขาเจอกันบ่อยอยู่แล้ว มานั่งกินกับ
แต่เรื่องที่ว่าจะไปอยู่ด้วยกันอะไรกันก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ต่างจากเพื่อนข้างห้องของนายจี้
ที่ให้ข้อมูลว่าคนระแวกนี้รับรู้ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่
เพราะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นทั้งคู่นัดแนะไปเปิดโรงแรมด้วยกัน
หนำซ้ำวันที่เกิดเหตุนายจี้ลางานอ้างว่าไม่สบาย
ก่อนแอบไปเจอกันที่ห้องนอนของเจ๊จิ๋ม
กระทั่งนายอานนท์มาพบเข้าจึงก่อเหตุยิงขึ้น
วันอาทิตย์น่าจะเป็นวันอาทิตย์แหละเข้าไปข้างนอกด้วยกัน
ข้างนอกด้วยกันแล้วทีนี้ เขาเห็นลงรถ
เห็นรถเขาก็เขาก็คงจะบอกมั้ง
ถ้าว่าเขาเห็นว่า

แต่เราก็ฟังเฉยเนอะมันไม่ใช่เรื่องของเรา
ผัวเขาคงจะจะนั่นอยู่แล้วแหละ
จะคอยสังเกตอยู่แล้วนะเนาะเราก็
เรายังไม่เชื่อว่าตัวเองนั่นจะมาอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้เลย
เราก็นึกว่าเขาครั้งแรกเขาไม่สบาย

เราก็ถามเขาเนอะแกจะไปทำงานไหมวันนี้

เหตุรักสามเศร้าในครั้งนี้ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเสียชีวิต
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น โดยนายอานนท์ยอมรับสารภาพ พร้อมอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจยิง
แต่ปืนลั่นระหว่างการยื้อยุดกันหน้าตู้เสื้อผ้า
สุชาดาสิริคงข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน